ไปดูอีกหนึ่งเรื่องราวโอ้โหเป็นเหตุระทึกที่จังหวัดชนบุรี
มันมีหมูป่าตัวหนึ่งคลั่งเลย
เกิดอาการคุ้มคลั่งเรียกได้ว่าเออ

รถมอเตอร์ไซค์ยังเอาไม่อยู่คุณไปดูเอาเหอ

มันทำอะไรมอเตอร์ไซค์น่ะ มันจะขึ้นขี่เหรอ นั่นสิ

ดูสิครับเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ตำบลสุรศักดิ์อำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี
เจ้าหน้าที่กู้ภัยนะได้รับแจ้งจากชาวบ้านว่ามีหมูป่าเพศ

จนล้มแล้วก็ขึ้นไปเหยียบไปย่ำ กระทำจนมันเละเทะไปหมดแล้ว เจ้าหน้าที่มาถึงไม่รอช้า โอ้โฮ

แล้วก็ส่งมอเตอร์ไซค์ไปยังโรงพยาบาลโดยด่วนเลยนะครับ

เรื่องของเรื่องเขาต้องเกลี้ยกล่อมมาเลยนะ
เพราะมันดูอาการแบบคุ้มคลั่งมาก

เอ้ยหมูป่าใจเย็นใจเย็นมีอะไรค่อยคุยกัน

พูดอย่างนี้เลยเหรอคุณทำเสียงมันคลั่ง

ทีนี้โอ้โหทำลายข้าวของ
ชาวบ้านเขากลัวมันจะมาไล่ชนไล่ฟัดไล่กัด
เอาดิแต่มันมีสาเหตุคุณผู้ชมฮะ
คุณไปดูซิว่าสาเหตุที่เจ้าหมูป่าเพศผู้ตัวนี้
มันคุ้มคลั่งเพราะอะไร
มันมันเข้าตำราที่ว่า ที่ใดมีรัก มีหมูป่า ยังไง ที่นั่น
ตำราไหนของคุณเนี่ย

ที่ใดมีรักที่นั่นมีทุกข์จริงคุณผู้ชมครับ
เพราะว่าไอ้หมูป่าเพศผู้ตัวนี้มันคุ้มคลั่ง
เพราะมันหวังจะเข้าไป พูดคุยคบหา
เจ้าหมูแคะเพศเมียที่อยู่ในบ้านตรงข้าม

จะไปจีบเขา จะไปจีบสาว
ไม่ให้เข้าบ้านเดินคอตกออกมาเลย

คอตกเลยงอน มันก็เลยทำลายรถมอเตอร์ไซค์
เพื่อหวังจะให้สาวเจ้านั้นหันมามอง

สุดท้ายสาวก็ไม่มองก็เลยต้องมานอน
ซึมเลียแผลตัวเองอยู่ใต้ต้นมะเมี่ยง
มะม่วง จริง

คอตกเลย โอ้โห ชาว บ้านแถวนั้นเขาบอกนะว่า น้ำตาซึมแล้วเนี่ย
เอาจริงนะไอ้หมูป่าเพศผู้ตัวนี้

นิสัยมันดีพูดจาน่ารักเรียบร้อย
ครับขาครับขาเจอใครก็ทักทาย
คือมีอัธยาศัยที่ดีกับคนแถวนั้น
อันนี้หมูป่าหรือคุณคะ หมูป่าครับ
แต่ไอ้หมูป่าตัวนี้นิสัยมันเปลี่ยนไป
เพราะว่า เพราะว่ามีไอ้หมูแคระเพศเมียเนี่ย

ใจก็เลยแตก ใจแตกเลยครับ
เจอสาวใจแตก เปลี่ยนเป็น ตัวละตัว โอ้โห

เป็นหมูมีปัญหา ใช่
โอ้โหติดสาวงอมแงมหวังจะมาขอพูดคุยเท่านั้นเอง

ก็เลยทำลายรถมอเตอร์ไซค์มันซะอย่างนั้น
เอาล่ะยังไงซะเราก็ไม่รู้จะฝากเตือนกันยังไง
ดูสภาพรถมอเตอร์ไซค์
เดี๋ยวทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็จะมาสอบปากคำเจ้าหมูตัวนี้อีกทีนึง
วิธีการจีบสาวมันมีเยอะแยะมากมาย

คืออย่างนี้ถ้าจะจีบสาวนะผมมีอยู่วิธีหนึ่ง
ยังไง คุณซื้อกันไกลให้เขาไปเลย สองอัน

ผู้หญิงเก็บไว้อันหนึ่ง จะได้
จะได้ไม่ห่างกันไกล
คุณมีกันไกลหนึ่งอันเรามีกันไกลหนึ่งอัน
ติดตัวไว้ทีนี้เราก็จะไม่ห่างกันไกลอีกเลย